ตลอดตลาด

คงที่อยู่ที่สองร้อยห้าบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม

ใครชอบกินเห็ดไปเช็คราคาของเห็ดกันต่อเลยนะ
ฟางวันนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
เห็ดนางฟ้า หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม
เห็ดหูหนู สี่สิบแปดถึงห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมส่วน
เห็ดเข็มทองอยู่ที่ สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมนะคะก็มีการปรับราคาขึ้นเล็กๆน้อยๆในช่วงเทศกาลกินเจแบบนี้